โดมิเนียมหลายแห่งในเมืองใหญ่ยังคงเปิดตัวอย่างต่อเนื่อง
ราคาที่ขายมีตั้งแต่ล้านต้นไปจนถึงหลายสิบล้านบาท
แม้ล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปทออกมาตรการคุมสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย
หลังพบสัญญาณการกู้สินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อการลงทุนมีมากขึ้น
อาจทำให้เกิดความเสี่ยงต่อระบบเศรษฐกิจการเงินได้ในอนาคต
โดยให้เพิ่มวงเงินดาวน์บ้านหลังที่สองร้อยละสิบถึงยี่สิบและหลังที่สามร้อยละสามสิบ
หลายคนมองว่าเงินดาวที่สูงขึ้นอาจมีผลต่อราคาบ้านและยอดขายที่อาจลดลง
แต่ภาคเอกชนกลับมองว่าเป็นเพียงปัญหาระยะสั้นเท่านั้น
เช่นเดียวกับนายจตุรงค์จันทรัง ผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย
ที่ยืนยันว่าเกณฑ์สินเชื่อที่อยู่อาศัยที่มีผลบังคับใช้เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
จะไม่กระทบประชาชนที่กู้ซื้อที่อยู่อาศัยหลังแรกที่ราคาต่ำกว่า สิบ ล้านบาท
และจะไม่บังคับใช้กับการกู้ซื้อเพื่อสร้างบ้านที่อยู่อาศัยบนที่ดินของตัวเอง
รวมทั้งจะไม่กระทบการรีไฟแนนซ์สำหรับผู้กู้ที่มีภาระผ่อนเพียงหนึ่งหลัง
ขณะที่ภาคเอกชนยังคงเชื่อว่าอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยยังคงขยายตัวต่อเนื่อง
ตามการพัฒนาของโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะทำเลตามแนวรถไฟฟ้า ที่ยังคงเป็นที่ต้องการของลูกค้าในเมือง
ก็เป็นหลักเพราะว่ายังไงคนก็มาทำงานในเมือง
ที่จะมาทำงานในวันที่ที่เป็นเขาเรียก weekday

ตลาดคอนโดมิเนียมผมว่ายังเป็นตลาดหลักของกรุงเทพอยู่
ลงทุนในโครงการอสังหาริมทรัพย์ย่านเอกมัย
สะท้อนให้เห็นว่าแม้มาตรการภาครัฐ
จะเข้ามามีบทบาทควบคุมสินเชื่อ

แต่กลับไม่ส่งผลกระทบด้านการลงทุน
ของนักลงทุนทั้งไทยและต่างชาติ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน